จะเป็นขบวนการหลอกลวงอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ามีแม่สื่อนะส่งหญิงไทยให้ไปเป็นเมียชาวจีน
บอกว่าต้องไปอยู่กับสามีที่เมืองจีนนะ

อะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายหญิงไทยที่ไปอยู่เนี่ย

แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเสียเงินเสียทองให้แม่สื่อเป็นล้าน
คุณผู้ชมฮะต้องตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
หญิงสาววัยสามสิบเอ็ดปีคนนี้ออกมาเปิดใจกับนักข่าวของเรา

ถูกหลอกให้แต่งงานกับชายชาวจีน
ต้องไปตกละกรรมลำบากอยู่ที่บ้านเมืองเขานานกว่าสามปี
กว่าจะหนีกลับมาได้นะครับนี่เป็นภาพตอนแต่งงานกันนะคุณมีสินสอดทองมั่นเธอลำดับเหตุการณ์ให้
มีเพื่อนแจ้งเธอว่ามีแม่สื่อชาวไทยติดต่อหาหญิงไทยให้แต่งงานกับชายชาวจีนนะ
และมีค่าสินสอดให้หนึ่งแสนบาท
จดทะเบียนสมรสแต่ต้องไปอยู่กับผู้ชายที่ประเทศจีน
จนกระทั่งเธอก็เอ๊ะยังไงดีนะ
ตัดสินใจไม่ถูกอยู่เหมือนกันตอนแรก
แต่ได้มาพบกับแม่สื่อคนดังกล่าว

จนทราบว่าต้องแต่งงานและมีลูกให้กับฝ่ายชายภายในหกเดือนนะ
มีกำหนดเวลาด้วยนะคือหกเดือน

บอกว่าเธอมีลูกแล้วและทำหมันไปแล้ว
แต่แม่สื่อก็บอกว่างั้นไม่ต้องบอกฝ่ายชาย
ก็แต่งไปก่อนรับสินสอดแสนไปอยู่กับเขาก่อน
และเดี๋ยวสักหกเดือนค่อยหาทางกลับมาที่บ้านเรา

จนกระทั่งไปอยู่กับชายชาวจีนที่แต่งงานไปแล้ว
แล้วไปอยู่ที่นู่นคุณ
ปรากฏว่านี่แม่สื่ออะไรก็ไม่ได้ดูแลเธอต่อแล้วนะ
เธอไปลักษณะเหมือนโดนลอยแพร่
อยู่ที่นั่นตกระกำลำบากเพราะอะไร
ท้ายฝ่ายชายมารู้ความจริงว่าเธอมีลูกให้ไม่ได้ เป็นหมัน
โกรธมากฝ่ายชายบอกว่านี่
เสียเงินให้แม่สื่อไปตั้งล้านบาทแล้วนะ
สุดท้ายแต่งงานกับหญิงทำหมันซะงั้น
เป็นเหตุให้เธอนั้นถูกทำร้ายร่างกายและกักขัง
ทีนี้คุณมันต้องตรวจสอบดูว่าชายชาวจีนเขารู้เรื่องหรือเปล่า

เขาอาจจะเป็นคนที่โดนแม่สื่อคนนี้หลอกเหมือนกัน
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้หญิงคนนี้หน่อยฮะ
ทะเลาะวิวาทหรือว่าตบตีกันเกิดขึ้นจะส่งกลับมาเขาอยากได้ลูก เขาอยากได้ลูก
เพื่อที่ว่าจะไปสืบสกุลเขา
เพื่อที่จะลดลดหย่อนอะไรนะ ภาษี

อยู่ภายใต้ขบวนการตรงนี้เหมือนกันนะ
ว่าชาวจีนทำไมถึงอยากได้ลูกกับคนไทย

ถูกทำร้ายร่างกายสามปีถึงหนีออกมาได้

ก็เลยอยากเอาเรื่องนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับ

เราติดตามความคืบหน้าสอบถามผู้เสียหายทางโทรศัพท์
บอกว่าตอนนี้พยายามติดต่อแม่สื่ออยู่
แต่คุณแม่สื่อหายไปแล้ว
ขบวนการแม่สื่อนะจะมีชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน
ขณะที่พาชาวจีนมาดูตัวหญิงไทยที่จังหวัดอุดรธานี

ให้ชาวจีนมาพักที่นี่เพื่อที่จะดูตัวหญิงไทย

ตอนนี้ต้องการจดทะเบียนหย่ากับหนุ่มชาวจีนคนนั้น
เคยปรึกษากับเจ้าหน้าที่สารกงศูนย์ไทยในเซี่ยงไฮ
คำแนะนำว่าต้องให้ชาวจีนที่ตนจดทะเบียนแต่งงานด้วย
บินมาประเทศไทยแล้วก็จดทะเบียนหย่ากัน
แต่ทีนี้มันคงยากแล้วมันผ่านไปเนี่ย
ตอนแต่งเนี่ยก็ฝ่ายชายให้มาแสนนึง
และฝ่ายชายน่าจะให้แม่สื่อไปล้านหนึ่ง
เป็นขบวนการที่จะเอาลูกกับคนไทย
เอาลูกคนไทยไปเพื่อจุดประสงค์อะไร
แต่กระบวนการแม่สื่อรับเงินเต็ม
คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ